คนกรุงเทพที่ต้องสัญจรผ่านย่านลาดพร้าววิภาวดี
ก็กังวลกันพอสมควรนะครับหลังจากทราบข่าวเมื่อคืนนี้
ว่าจะต้องมีการปิดสะพานข้ามห้าแยกลาดพร้าว
ช่องจราจรนะครับเพื่อซ่อมสะพานที่ชำรุด
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ตัดสินใจเลื่อนการปิดซ่อม
เมื่อช่วงเช้าหลีกเลี่ยงปัญหาจรจรติดขัด

ล่าสุดได้เริ่มลงมือซ่อมกันแล้วนะครับ
เราจะไปดูความคืบหน้าล่าสุดว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ติดตามจากคุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากสะพานข้ามแยกลาดพร้าวครับ
ค่ะและด้านหลังของดิฉันนะคะก็คือสะพานข้ามแยกลาดพร้าวมุ่งหน้าสะพานควายค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่ค่ะก็ได้มีการเปิดให้ใช้บริการได้ทั้งสองช่องทางตามปกติแล้วนะคะ
หลังจากเมื่อวานนี้ค่ะได้มีการปิดจำนวนหนึ่งช่องทางนะคะ
เพื่อที่จะเข้าซ่อมแซมรอยแยกของสะพานที่ชำรุด
เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดอันตรายแก่ประชาชนค่ะ
ซึ่งจากการเปิดการใช้บริการในครั้งนี้นะคะ
ก็ส่งผลทำให้การจราจรบริเวณนี้นั้นสามารถเคลื่อนตัวได้ดีไม่มีติดขัดค่ะ
การจราจรบริเวณห้าแยกลาดพร้าวนะคะ
รวมถึงการจราจรบริเวณ สะพานข้ามแยกสะพานควายมุ่งหน้า

ขณะนี้ค่ะก็ยังคงเคลื่อนตัวได้ดีไม่มีติดขัดนะคะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่และทีมวิศวกรค่ะได้นำเครื่องมือและเครื่องจักรนะคะเข้าซ่อมแซม
เนื่องจากพบรอยแยกนะคะบริเวณเหล็กที่รองรับน้ำหนักสะพานค่ะ
จึงเกรงว่าจะเกิดอันตรายกับประชาชนได้
ซึ่งวันนี้นะคะก็ถือเป็นวันที่สองแล้วค่ะที่เจ้าหน้าที่ได้ทำการเข้าซ่อมแซมนะคะ
แต่ก็ไม่ได้มีการปิดการจราจรบนสะพานจำนวนหนึ่งช่องทางดังเช่นเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ
จึงทำให้สะพานนั้นสามารถใช้งานได้ตามปกติ
ซึ่งภารกิจของทีมวิศวกรในค่ำคืนนี้นะคะก็บอกว่าจะทำการเชื่อมรอยร้าวค่ะ
ที่แยกออกจากกันประมาณห้าเซนติเมตรนั้นเข้าด้วยกันค่ะ
เมื่อทำการเชื่อมเสร็จแล้วนะคะก็จะทดสอบแนวเชื่อมว่ามีความแข็งแรงตามมาตรฐานแล้วหรือไม่
ก่อนที่วันพรุ่งนี้นะคะจะเข้าทำการเก็บอุปกรณ์รองรับนะคะ
ที่นำมารับน้ำหนักของสะพานไว้เพื่อเปิดการจราจรได้ตามปกติค่ะ
โดยทางทีมวิศวกรนะคะก็ได้ยืนยันว่าการซ่อมแซมในครั้งนี้นั้น
ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อประชาชนที่ใช้สะพานเป็นประจำอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะโดยเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้ระบุว่าจะเร่งนะคะทำงานให้แล้วเสร็จค่ะ
ภายในวันพรุ่งนี้ตามกำหนดนะคะซึ่งประชาชนค่ะที่สัญจรอยู่ที่บริเวณนี้นะคะ
แล้วก็ต้องใช้เส้นทางนี้เป็นประจำนั้นก็ไม่ต้องกังวลใจค่ะ
เนื่องจากทีมวิศวกรนะคะก็ได้มีการรับรองความปลอดภัยที่จะใช้เส้นทางนี้อยู่แล้วค่ะ
พลอยสจิริฐศิลป์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณสะพานข้ามแยกลาดพร้าวมุ่งหน้าสะพานควายค่ะ
ขอบคุณครับคุณพลอยสจีครับก็เจ้าหน้าที่ทำงานอยู่นะครับ
แต่ว่าไม่ได้มีการปิดเส้นทางการจราจรนะครับ